แต่เรื่องนี้ค่ะการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาต้องตามต่อเพราะว่าใกล้แล้ว
ใกล้ที่จะแถลงปิดคดีแล้วอย่างที่ตำรวจบอกคือหลังสงกรานสิบแปดเมษายนใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผิดพลาดนะก็น่าจะมีการแถลงสรุปปิดคดี
แต่คุณผู้ชมมันก็จะมีคดีข้างเคียงคดีเรื่องของการหมินประมาท
ที่เราตามกันมาค่ะเมื่อวานนี้ที่คุณแม่พนิดากับทนายเดชาไปพบตำรวจ
คือทนายเดชากับคุณแม่บอกว่าก็คือเอาหลักฐานไปให้กับตำรวจ
เพื่อให้ตำรวจแจ้งข้อหาคนบางคนข้อหามินประมาท
ทำให้คุณแตงโมนิดาได้รับความเสียหายถูกเข้าใจผิด
ซึ่งมีหลายคนด้วยนะ หลายคนนะที่คุณแม่เตรียมที่จะมีการแจ้งความดำเนินคดี
เห็นเมื่อวานธนายเดชาบอกประมาณสิบคน อย่างน้อยคือสิบคน
แต่มันมีคนคนหนึ่งที่ทนายเดชากับคุณแม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แล้วไม่ได้พูดชื่อ แต่พูดรายละเอียดที่นี่นี่

คือคุณสันทนาตั้งใจว่าอยากจะไปคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโม

ก็เลยไปยืนฟังตอนทนายเดชากิติวิทยานันต์แถลงกับทางนักข่าว
แล้วไอ้ภาพนี้มันเป็นจังหวะที่นักข่าวถามพอดี
ว่าไอ้ที่จะแจ้งความข้อหามินประมาทเนี่ยใช่
ดีตในตำรวจที่พูดเรื่องเด็กเอ็นอะไรหรือเปล่า อืม
คุณสันทนาเลยชี้ใส่ทนายเดชาเลยว่าเดชาพูดมาเลย
เป็นใครอะพูดมาเลยย้อนไปดูภาพนี้นิดหนึ่งค่ะ
ถามได้เลยครับ ผมกับพี่ต่อก็รู้จักกันดีนะไม่มีอะไร
ที่ออกข่าวบ่อยๆไม่ใช่พี่ผม
มีไม่ไม่เกี่ยวไม่เป็นไร ไม่มีไม่มีไม่มีครับก็แจ้งใครเพิ่มแต่บอกไม่ได้
เป็นหน้าที่ของตำรวจครับเพราะคนหลายคนเข้าใจว่าผมมาแจ้งข้อเก่าหา
ไม่ใช่นะผมมาให้การมันมีอะไรบ้างที่เราคิดว่าคุณแม่เสียหาย
ก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพนักงานสอบสวนเดี๋ยวเขาแจ้งเอง
นะครับ รับรองไม่ผิดหวังหรอกครับก็คนที่ท่านท่านหมายตาไว้เนี่ย
ที่ท่านไปทำข่าวบ่อยส่วนใหญ่จะพวกนั้นน่ะนะ
แต่สิ่งที่พูดมามันก็คือเป็นอดีตในตำรวจ
ก็พูดถึงเรื่องการเป็นเด็กเอ็น เดินสวนกันที่สพเมืองนนทบุรี
ครับคนก็เลยเดากันว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวานคุณสันทนาก็ไปลงบันทึกประจำวัน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะไปลงบันทึกประจำวัน
ก็เพราะว่าไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ ถ้าจะถูกแจ้งความดำเนินคดี
ก็จะมีการแจ้งความกลับ คือวันนี้ทีมข่าวของเรา
ได้คุยกับคุณสันทนะนะคะ

ที่จะแบบฟ้องกลับแจ้งความกลับ

โดยเฉพาะทนายเดชาเนี่ยรู้จักกันไม่ใช่
เหรอ เดี๋ยวลองฟังดูว่าคุณสันทนา

ถ้าเกิดว่า

เขามาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ฟ้องจะเป็นไปได้ไหมคะ

ผมเป็นคนไม่คุยไม่เคลียร์

สุดท้ายไปไปให้สารยุติธรรม

หนึ่งในผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดานะก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
หลังจากไปรับทราบข้อกล่าวหาทำลายหลักฐานเพิ่มเมื่อวาน
บอกว่าก็หงุดหงิดกับคำพูดของคุณสันทนะเพราะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
แล้วมาพูดเรื่องที่มันไม่จริงเธอก็เสียหายนะ
เธอจะขอใช้กฎหมายมาดำเนินการกับคุณสันทนะ
นักข่าวก็ถามประเด็นนี้แหละคุณสันทนาตอบว่ายังไงรู้ไหม
หนูกระติกเรียกว่าหนูกระติก หนูกระติก
ก่อนจะมาเอาเรื่องกับผมไป เคลียร์คดีตัวเองให้เสร็จก่อนอืม
ผมไม่หนีไปไหนแน่นอนแต่ไปเอาตัวเองให้รอดในชั้นศาลก่อนเถอะ

กระติกเนี่ยนะหนูกระติกเนี่ยนะ
ผมบอกหนูอย่างนี้ดีกว่าว่าแนะนำ
หนูอยู่เฉยเถอะหนูเตรียมไปต่อสู้กับสังคม
หลังจากคดีนี้ถ้าหากมีการสรุปความเห็นโดยพนักงานสอบสวนว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะ
ตรงนั้นเนี่ยหนูต้องหนูต้องยอมรับก่อนเลยว่าสิ่งที่หนูได้เคยให้การไว้แต่แรกกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
แล้วยอมรับกันทุกคนว่าคุณแตงโมตกเรือตกท้ายเรืออันนี้เป็นการให้การเท็จ
อันนั้นเป็นความผิดเป็นข้อหาที่หนักนะ
คุณเตรียมไปสู้คดีเรื่องนั้นดีกว่าคุณเป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโม
ใครบังคับใครก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่คนกังวลเดี๋ยวจะถูกดำเนินคดีความผิดค้ามนุษย์
มันเป็นไปไม่ได้ในความผิดข้อหานี้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่คุณจะรีบออกมาแจ้งข้อหาผมว่าหมิ่นประมาท
มันหมิ่นประมาทตรงไหนคุณก็ต้อง ให้การ
ชั้นศาลคุณต้องนำสืบให้ได้ว่าผมหมิ่นประมาทคุณเรื่องอะไรนะ
พอถามว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยรู้สึกผิดไหม ที่เข้ามาช่วยหาหลักฐานพิสูจน์ความจริงในคดีของคุณตังโม
เหมือนกับถ้าย้อนกลับไปได้จะยังทำไหมอะเพราะเหมือนกับว่าตอนนี้กลายเป็นตัวเองเดือดร้อนอะไรแบบนี้
คิดผิดหรือเปล่า เออตัดสินใจผิดไหมที่มาช่วยอะ
คุณสันทนาก็เลยบอกว่า ตัวเองอาจจะต่างจากคนอื่นที่มีวาระซ่อนเร้นนะนะ
ตัวเองก็คือพอได้รับทราบข้อเท็จจริงว่ามันน่าจะมาจากเรื่องของฆาตกรรม
ก็เลยอยากจะหาความจริงเพราะว่าไม่ได้เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่แล้ว
ก็เลยลงพื้นที่ไปหาหลักฐานไม่ได้นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์
พอหลังเกิดเหตุหนึ่งวันผมได้ทราบข้อเท็จจริง
จากคนที่เขาบอกผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องดาราตกน้ำเสียชีวิต
มันเป็นเรื่องการฆาตกรรมและเขาก็บอกเหตุผลต่างเป็นลำดับมา
ซึ่งในการพูดคุยวันนั้นผมพอจับสาระประเด็นได้
ผมถึงติดตามไงผมถึงติดตามนะมันตลอดผมต่างกับคนอื่น
ไม่ใช่ว่าผมอยู่มานึกเอาความเห็นของคนนั้นทีคนนี้ที

ใครที่พูดเนี่ยนะล้วนแล้วแต่นั่งอยู่ในห้องแอร์
ผมลงไปดูพื้นที่จริงทั้งหมด